สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับขาลุยที่ชอบขึ้นดอยชมธรรมชาตินะคะ
ถ้าใครอยากเห็นน้ำค้างแข็งบนยอดย่าสวยแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
อย่าลืมแพ็คกระเป๋าด่วนๆเลยค่ะขึ้นดอยนะคะขึ้นเหนือขึ้นอีสานเลยเพราะว่าอากาศหนาวเย็นไม่ผิดหวังแน่ค่ะ
ในขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่แพลลงมาค่ะจะปกคลุมถึงภาคกลาง
ทำให้คนกรุงเทพสัมผัสได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นด้วยเช่นกันค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาวค่ะยอดดอยเนี่ยมีอากาศหนาวนะคะ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเช่นเดียวกันนะคะ
มีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
อากาศจะค่อยเย็นลงในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะ
คุณผู้ชมคะปัจจัยที่ทำให้หลายประเทศเนี่ย

นั่นก็คือมลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์นั่นเองค่ะ
ขณะที่ประเทศอังกฤษและญี่ปุ่นนะคะ
หลังจากนี้ได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ย

เปิดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
รองรับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ สุดสัปดาห์นี้ใครขึ้นดอยก็ฝากเที่ยวเผื่อเราสองคนด้วยแล้วกันนะคะ ถ่ายภาพสวยๆส่งมาดูในแฟนเพจไทยรัฐก็ได้นะคะ จองตั๋วไม่ทัน ค่ะ